ค่ะบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
บรรยากาศการชุมนุมที่นี่ต้องบอกค่ะว่า
ชาวขอนแก่นณขณะนี้ได้ยึดบริเวณ
ช่วงเมื่อเย็นนี้ได้มีการนัดรวมตัวกันก็มีทั้งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองรวมถึงประชาชนในพื้นที่นะคะ
ที่เดินทางมารวมกันยังจุดนี้ซึ่งเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งขณะนี้ก็จะมี
แกนนำรวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะที่ต้องการอยากจะแสดงออก
ทางการเมืองได้ขึ้นไปพูดคุยปราศัยบนอนุสาวรีประชาธิปไตยขอนแก่น
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ อ่าโดยจะเห็นว่าทางด้านข้างนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพเมืองขอนแก่นนะคะ
ได้มาควบคุมความปลอดภัยมาดูแลความปลอดภัย
ทั้งสามทิศทางของเส้นทางถนนตรงจุดนี้และก็ต้องบอกว่าตรงเส้นนี้นะคะ
เป็นเส้นที่เอาไว้สัญจรของรถพยาบาล แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ฉันสังเกตเห็นนะคะ
ก็จะมีรถพยาบาลผ่านมาตรงจุดนี้อยู่สองคันด้วยกันซึ่งทางผู้ชุมนุมเองเนี่ย
ได้ลุกขึ้นนะคะแล้วก็แยกเป็นสองฝั่งเพื่อที่จะหลบทางให้รถพยาบาลผ่านไปได้
แต่ทางเขาเองก็ยังยืนยันค่ะว่าจะยังคงปักหลักอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะกดดันเรียกร้องให้ทางรัฐบาล
ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้รวมถึงจะส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ไปชุมนุมในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางไปในครั้งนี้ด้วย และจากการสอบถามเอ่อนักศึกษาตรงจุดนี้นะคะ
จากสภาพอากาศนะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีอากาศครึ้มแล้วก็มีฝนโปรยปลายลงมาบ้างบางส่วน
แต่เขาก็บอกเขาว่ายังคงปักหลักอยู่ตรงนี้อยู่เพราะว่าเขานำล่มแล้วก็อุปกรณ์ต่าง
เพื่อที่จะมาป้องกันฝนอยู่ตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ซึ่งด้านซ้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขนาดนี้
ก็จะมีรถเป็นรถแห่จากผู้ที่มีการสนับสนุนนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าดิฉันได้สอบถามกับทางแก่นำเอง
รวมถึงนักศึกษานักเรียนนะคะที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้
บอกเขาว่ายังคงปักหลักอยู่ตรงจุดนี้อยู่จนกว่าที่จะทราบเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครว่าเป็นไปยังไง
คือก็ต้องรอดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร
ดิฉันจะรายงานเข้าไปเป็นระยะค่ะสุชาดาสิริคงรายงานจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นค่ะ
ครับนั่นเป็นความเคลื่อนไหวจากส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นนะครับ